วันนี้กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าไทยเราอยู่ในสถานการณ์ทางสองแพร่ง
ของการแพร่ระบาดเชื้อโควิดสิบเก้า ใช่ค่ะ
ทางหนึ่งคือจะไปแบบยุโรปเขาเลยหลายประเทศ โอ้โหตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจะเยอะมาก
มันพุ่งปื๊ดเหรอ
ทางหนึ่งเอาละมันพุ่งขึ้นแล้วแต่ว่าจะไปแบบหลายประเทศในเอเชียคือเขาสามารถจัดการได้
ใช่ ให้ความร่วมมือกักตัวอยู่ในบ้านทำตามสิ่งต่างที่คุณหมอนะ
ที่เจ้าหน้าที่เขาบอกเนี่ยอันนี้ลดได้แน่นะฮะ
ตอนนี้กรมควบคุมโรคติดต่อสอบสวนโรคผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทย ค่ะ
สอบสวนโรคแล้วพบว่าเขาไปพื้นที่เสี่ยงต่างมาแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ยี่สิบห้า พื้นที่ในเจ็ดจังหวัดท่านดูนะฮะ ค่ะ
อย่างน้อยท่านก็จะได้ไปเฝ้าระวังตัวเอง ว่าจะมีอาการผิดปกติอะไรหรือไม่ ถูกต้อง
เอาที่นี่ก่อนนะครับที่กรมควบคุมโรคได้ตรวจสอบเอาไว้นะครับ
อุบลราชธานีเฉพาะผู้ที่ไปเที่ยวร้านตะวันแดงและมิกซ์ผับ
สิบสองมีนาคมอ่า
แต่ละร้านเนี่ยเขาทำความสะอาดเขาคลินนิ่งอะไรเขาเรียบร้อยแล้วล่ะ
อันนี้แจ้งเพื่อทราบเผื่อท่านไปมา

นับตั้งแต่วันนี้เลยตามนี้เลยเอาโทรศัพท์มาถ่ายหน้าจอไว้ด้วยก็ได้
ท่านที่อยู่แถวอุบลนะฮะแล้วท่านก็ดูว่าเฮ้ยเราไปหรือเปล่า
นะคะ หรือเพื่อนฝูงเราไปหรือเปล่า ถ้าไปก็นับเลยว่าตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ย
อย่างน้อยก็สิบสี่วัน ท่านมีอาการอะไรไหมนะครับ อ่า ถูกต้อง
ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่น มีโรงเหล้ามิตรภาพร้านตะวันแดงขอนแก่น
ร้านซอดแจ้งหมูกระทะชิวแล้วก็ตลาดหนองไผ่ล้อม
ท่านที่เดินทางไปเที่ยวตามวันเวลานี่ฮะที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี่นะครับ
ท่านดูแลตัวเองหรือจะให้ดีไปรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ภายในวันที่สามสิบมีนาคมนี้ด้วย ท่านที่อยู่ที่ขอนแก่น
หรือว่าใครไปเที่ยวขอนแก่นตามวันเวลานี้เอาโทรศัพท์ถ่ายภาพหน้าจอไว้เลย
นะฮะ นี่เรามีบอกแบบละเอียดเลยนะช่วงเวลาด้วยนะ
คือพื้นที่ต่างและเวลาต่างเหล่านี้คือพื้นที่และร้าน
ที่คนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเขาเคยไป ถูกต้อง
แล้วเขาบอกว่าผมไปเมื่อวันนั้นวันนั้นเวลานี้เวลานี้ถ้าท่านเคยไป
ท่านต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างยิ่ง ค่ะส่วนในกรุงเทพค่ะ
คนที่เข้าไปในสนามมวยลุมพินีและสนามมวยราชดำเนิน
ระหว่างวันที่หกถึงแปดมีนาคมอันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกอยู่ตลอดเลย
ครับ ใช่ มาแจ้งเถอะ มาแจ้งเจ้าหน้าที่เถอะถ้าคุณไปในช่วงเวลาเนี้ย
ไปตรวจเถอะพบคุณหมอเถอะนะคะ ยังไม่ครบ ทุกวันนี้ยังมาไม่ครบเลย
มวยลุมพินีเนี่ยถูกเนี่ยค่ะหกถึงแปดมีนาคม
สนามมวยลุมพินีและสนามมวยราชดำเนินนะคะ ครับ
ส่วนสถานบันเทิงและร้านอาหารยามค่ำคืนค่ะวันที่เก้าถึงสิบมีนาคมนี่นะคะ อืม
คนที่ไปร่วมงานบวชที่วัดราชาธิวาสราชวรวิหารเขตดุสิตวันที่สิบสี่มีนาคม
อ่า ครับ ไปงานบวชนะวันนี้ ให้สังเกตตัวเองนะคะ นี่ค่ะ
สงขลาค่ะ ผู้ที่ไปในสนามกีฬาจิระนครอำเภอหัดใหญ่ สิบสี่ถึงสิบห้า มีนาคม
ขอให้แยกตัวเองออกมาเลยนะคะเพื่อสังเกตอาการอย่างน้อยจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมค่ะ
ครับ นี่นะคะใครไปช่วงเวลาตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะคะ
สิบสี่ถึงสิบห้ามีนาคม ที่สงขลายังฝากเตือนเพิ่มเติมค่ะ
คนที่นั่งรถมินิบัสหมายเลขสี่จากสนามบินไปตัวเมืองหัดใหญ่
เมื่อวันที่สิบสามมีนาคมให้รีบไปพบแพทย์ค่ะ
ให้เฝ้าสังเกตอาการตัวเองค่ะต้องสังเกตอาการตัวเองอย่างน้อยจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนะคะ
ครับนี่นะคะอ่าท่านที่อยู่โคราชครับนครรัชศรีมานะครับ
ท่านที่ไปสนามไก่ชนอำเภอโนนไทยเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคม
อ่าแล้วก็เข้าไปดูมวยตู้นะฮะที่ตำบลกุฎจิกอำเภอสูงเนิน
วันที่แปดมีนาคมท่านถือว่าไปเจอคนที่ติดเชื้อ
ค่ะแล้วก็มีความเสี่ยงนะฮะท่านต้องรีบไปพบแพทย์
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่อยู่ใกล้ที่สุดนะฮะ
แล้วก็ลองเนี่ยฮะนับวันเวลาแล้วก็สังเกตดูอาการตัวเองดูว่า
มีอะไรผิดปกติหรือไม่อืมเดี๋ยวจะซวยไปถึงครอบครัว
พ่อแม่พี่น้องด้วยนะฮะนนทบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่เข้าไปที่สนามมวยอตกสามวันที่แปดมีนาคม
ท่านที่ไป มหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิวันที่สิบสามมีนาคม
ท่านต้องไปพบแพทย์ และต้องสังเกตอาการนับตั้งแต่วันนั้นจนครบสิบสี่วัน
นี่นะครับ คือสนามมวยเนี่ยมันจะสืบเนื่องมาจากลุมพินีอยู่หลายจังหวัด
ท่านที่นั่งรถเมย์ด้วยนะครับปอสายเจ็ดสิบนะฮะ
คือถ้าตามสายเนี่ยเขาวิ่งระหว่างประชานิเวศสามถึงสนามหลวง
แต่มันจะมีพื้นที่เสี่ยงบางจุดบางช่วงที่คนที่เขาติดเชื้อโควิดสิบเก้าเขานั่ง
ค่ะนะฮะท่านที่นั่งสายนี้นะครับช่วงวันที่แปดถึงสิบสี่มีนาคม
ในช่วงวันที่แปดถึงยี่สิบมีนาคมท่านก็ต้องรีบสังเกตอาการตัวเอง
แล้วก็ไปพบแพทย์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะจะได้ดูแลตัวเองได้ทันนะครับ
แล้วก็ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เฉพาะผู้ที่ไปตลาดช่องจอม
อำเภอกาบเชิงเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคม และผู้ที่ไปร่วมพิธีศพ
ในพื้นที่หมู่สามตำบลลำดวนอำเภอลำดวน เมื่อวันที่สิบหกมีนาคม
ท่านรู้อยู่แล้วแหละว่าที่ไหนวัดไหนอะไรยังไงพิธีไหนอะไรยังไงนะครับ
ขอให้ท่านไปพบเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วก็เฝ้าสังเกตอาการตัวเองด้วยนะฮะ
ถ้านับ สิบห้า สิบหกมีนาคมเนี่ย ท่านก็ยาวไปนู่นเลยสามสิบมีนาคมอะเป็นอย่างน้อยอะ
นะเพื่อจะดูว่าจะมีอาการผิดปกติอะไรหรือไม่อย่างไร
อันนี้กรมควบคุมโรคติดต่อฝากแจ้งมานะฮะ
ทีนี้ค่ะในส่วนของต่างประเทศค่ะคุณผู้ชมหลายท่านที่ชมเราอยู่จากต่างประเทศ
หลายประเทศในยุโรปมาตรการเขาโอ้โหเข้มข้นมากจริงแต่บ้างก็บอกว่าใช่สิเขาก็เข้มข้นได้
เพราะว่ารัฐบาลเขามีมาตรการเยียวยาค่อนข้างชัดเจน
ในส่วนของไทยเรื่องเยียวยาเดี๋ยวรอคอรมอลพรุ่งนี้
แต่มาดูมาตรการของต่างประเทศเขาหน่อยที่อิตาลีค่ะ
อิตาลีตอนนี้ถือว่าวิกฤตมากจริงนะคะ
เพราะว่าจำนวนผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเนี่ย
สะสมเนี่ยนะคะสูงเป็นอันดับสองของโลก
แต่ผู้เสียชีวิตคืออันดับหนึ่งของโลก
ผู้เสียชีวิตคือเยอะมากนะคะมาตรการของอิตาลีนะตอนนี้คือ

ปิดประเทศค่ะแล้วก็มีมาตรการหลายข้อที่ตรงกับ
มาตรการของกรุงเทพหานครและปริมณฑลที่เพิ่งประกาศออกไป
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะยกตัวอย่างให้ดู
ก็คือเช่นการอนุญาตให้ออกจากบ้านได้
เฉพาะกรณีจำเป็นก็คือไปซื้อของ
หรือไปทำงานเท่านั้นทางการแนะนำให้ประชาชน
อยู่บ้านและทำงานที่บ้านมากกว่า
ร้านค้าต่างที่เปิดให้บริการจะเหลือแค่ร้านขายของชำร้านขายยา
ร้านอาหารที่เปิดให้ซื้อกลับบ้าน
แต่สถานบันเทิงสถานบริการ
ห้างสรรพสินค้าโรงเรียนปิดหมดเลยนะคะ

มาตรการของอิตาลีเข้มข้นถึงขั้นที่ว่า
สั่งปิดโรงงานที่ไม่จำเป็นต่อการผลิตทั่วประเทศแล้วค่ะ
จำกัดการเดินทางข้ามจังหวัดด้วยนะคะ
งดการเที่ยวเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนประเภทต่างด้วย
ฝ่าฝืนโดยเฉพาะการออกมารวมตัวกันไม่กักตัวเนี่ยค่ะ
เขามีโทษจำคุกเลยนะสูงสุดสามเดือนนะคะ
ส่วนที่สเปนค่ะ
สเปนเป็นประเทศที่มีผู้ป่วยเป็นอันดับสี่ของโลก
ผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ราย
มาตรการสี่ข้อแรกก็คล้ายกัน
แต่สเปนเขาเพิ่มมาตรการนี้ค่ะ
เขาสั่งปิดโรงแรมด้วย โรงแรมทั่วประเทศเลย โรงแรมเหรอฮะ
สกัดการแพร่ระบาด ลดการเที่ยวด้วยระบบขนส่งมวลชน
แล้วโทษเขาหนักมากคุณผู้ชมใครที่ฝ่าฝืน
อาจจะถูกลงโทษปรับหนึ่งล้านบาทนะ โอ้โห
ส่วนเยอรมนีค่ะตอนนี้ผู้ป่วยเป็นอันดับห้าของโลกนะคะ
กว่า สองหมื่นสี่พัน รายยอดผู้เสียชีวิตอาจจะต่ำหน่อย
แต่ว่าเขามีมาตรการที่ค่อนข้างจะเข้มงวดผู้เสียชีวิตของเขาเก้าสิบสี่ราย
มาตรการของเขาก็คือออกมาล่าสุดเลย
ห้ามรวมตัวกันในที่สาธารณะเกินสองคน ครับ
แต่ว่าอยู่บ้านเดียวกันเป็นครอบครัวเดียวกัน
เยอรมนีเขาให้อำนาจการปกครองในแต่ละรัฐนะคะทำ
ให้บางรัฐมาตรการเขายิ่งเข้มข้นไปกว่าอีก
เช่นรัฐบาวาเรียรัฐซาลันประกาศเคอร์ฟิลล์เลยนะคะ
คือเคอร์ฟิลล์เลยคือไม่ให้ออกจากบ้านอะ
คือตะวันตกดินนี่คุณต้องอยู่แต่ในบ้านแล้ว

คือสองคนนี้มาถ้าไม่รู้จักกันไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันไม่ต้องมารวมกันเลยสองคนเนี่ย
ไม่ต้องมาเดินด้วยกันมาเจอเพื่อนเจอฝูงวันนี้โรงงานเราหยุดมหาวิทยาลัยเราหยุดที่ทำงานเราหยุดเราไปเจอกันแล้วกัน

สุดท้ายค่ะที่อยากจะนำมาเป็นตัวอย่างก็คือที่อังกฤษนะคะ
ตอนนี้ผู้ป่วยเป็นอันดับสิบของโลก
มีผู้เสียชีวิตกว่า สองร้อยแปดสิบ ราย
มาตรการก็คล้ายกับกรุงเทพหานครและปริมณฑลนะคะ
แต่สิ่งที่เขาประกาศเพิ่มก็คือกลุ่มเสี่ยงเช่นผู้ป่วยมะเร็ง
คนที่เพิ่งผ่านการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะ
ต้องอยู่บ้านอย่างเดียวสิบสองสัปดาห์ไม่มีข้อยกเว้น

แต่นี่กลุ่มเสี่ยงเลยใช่ไหม ป่วย หนักเลย ใช่ ค่ะ
อังกฤษออกมาบอกนะคะว่าตอนนี้กำลังหารือถึงมาตรการที่เข้มงวดมากกว่าเดิมอีกนะคะ
เพราะว่าเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีชาวอังกฤษเยอะเลยไม่ปฏิบัติตัวตามมาตรการของทางภาครัฐ
ยังมีคนไปเดินเล่นในสวนสาธารณะอยู่เลยอะเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะรอดู
อังกฤษเขาเลื่อนไปนู่นอะถึงสามสิบเมษานี่
แต่ไม่รู้ว่าจะกลับมาแข่งได้หรือเปล่านะ ที่เราให้ดูก็คือเราไม่อยากจะให้ตัวเลขของเราไป
เหมือนกับทางยุโรปที่ตัวเลขเขาเยอะนะคะทั้งผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตนะคะ
เรามาดูตัวเลขภาพรวมของทั่วโลกกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตัวเลขทั่วโลกตอนนี้นะคะ มีผู้ป่วยทั่วโลก สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย หกร้อยเก้าสิบหก ราย
เสียชีวิต หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม รายนะคะแต่ก็ต้องบอกว่ามีคนที่หายดีแล้วด้วย ครับ
รายนี่คือตัวเลขทั่วโลกนะคะ
สำหรับผู้ป่วยในจีนค่ะตอนนี้อยู่ที่แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบสามราย
ในไทยเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดรายนะคะนี่นะคะส่วนประเทศอื่นๆเนี่ยที่เขารวมกันที่ไม่ใช่จีนอะ
แสนหก หกร้อยสาม นี่นะคะ ประเทศที่มียอดผู้เสียชีวิตเกินร้อยศพ ครับ
มีสิบประเทศแล้วค่ะอิตาลียังสูงสุดเลยนะคะ
ตามที่เห็นหน้าจอเลยเรียงลงมาอย่างนี้ค่ะอิตาลีจีนสเปนอิหร่านฝรั่งเศส
ผู้เสียชีวิตเกินร้อยแล้วอะค่ะ
คือถ้าเทียบกับประเทศเหล่านี้เนี่ยเราอาจจะมองว่าโอ้ตัวเลขเรายังห่างไกลจากเขาเยอะ
แต่ความจริงแล้วไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็มีมูลเหตุปัจจัยที่แตกต่างกันไป
เอาเป็นว่าในบ้านเราเนี่ยเราช่วยกันดูแลให้ดีที่สุดก็พอแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีของดารานักแสดงสาวแพรวาหน่อยแล้วกันนะครับ
แพรวารักติดไซเรน ที่น้องเขาบอกว่าเขาก็ติดโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
แล้วก็นี่โพสต์ล่าสุดใช่ไหมเกี่ยวกับอาการแล้วก็ว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ กักตรงกักตัวคุมโรคเนี่ยนะครับ
วันนี้คุณแม่ของน้องแพรวานะครับแม่บุ๋มสศิธรฉัตรชัยพลรัตน์
ระบุข้อความบอกว่า คุณพ่อคุณแม่ของแพรวาก็คือ ป้าต๋องกับม้าบุ๋ม
ผลตรวจไม่เป็นค่ะ คนที่สุขใจที่สุดคือแพรวา
ซึ่งวิตกกังวลและไม่สบายใจอย่างมาก เพราะป๊าม้าอายุเยอะแล้ว
ห่วงป๊าม้ามากกว่าตัวเองเราจะผ่านไปด้วยกันลูกนี่ฮะคุณพ่อคุณแม่บอกว่า
ว่าผลตรวจตอนนี้จะไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับแต่ก็จะกักตัวให้ครบกำหนดสิบสี่วัน
ก็จะนับตั้งแต่วันที่ยี่สิบมีนาคมไปถึงสามเมษายนเพื่อเฝ้าระวังอาการของตัวเอง
แล้วก็ครอบครัวต่อไปนี่นะฮะ ค่ะส่วนคนในวงการมวยค่ะที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่า
จะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่จริงสำหรับใครที่เข้าไปในสนามมวยลุมพินี
รวมไปถึงสนามมวยราชดำเนินด้วยนะคะช่วงตั้งแต่วันที่หกมีนาคม
คือก่อนหน้านี้หน้าสนามมวยราชดำเนินเขามีการแจ้งบอกว่า
ถ้าใครมาที่เวทีมวยราชดำเนินเขาจะตรวจให้ฟรี
เขาตั้งจุดตรวจให้ด้านหน้าเลยใช่ก็เลยมีการตรวจให้ทำให้ตอนเนี้ย
รู้ตัวเลขภาพรวมสำหรับคนในวงการมวยหรือว่าคนที่เข้าไปในสนามมวย
ว่าติดโควิดสิบเก้ากี่คนแล้ว ล่าสุดนะคะ ครับ
ทนายสุกริตแพร่กรีธาเวทนายความเพื่อคนมวย
รวมรวมรายชื่อคนในวงการมวยที่ติดโควิด สิบเก้า

นี่คือตัวเลขที่ได้มาจากการตรวจหน้าเวทีมวยราชดำเนิน

ทำให้ตอนนี้ในวงการมวยไม่ใช่แค่นักมวยนะคะ

แม่ค้าที่อยู่หน้าเวทีมวย
ติดโควิดสิบเก้าไปด้วยนะคะครับรายล่าสุดที่ตรวจเจอก็คือโปรโมเตอร์มวยสุรพล
นราตรีกุลก็ออกมาบอกว่าคนใกล้ชิดต้องเฝ้าระวังนะ ออกมาประกาศตัวเลยรายล่าสุดนะคะครับ
มีรายงานว่าเซียนมวยที่ป่วยโรคโควิด สิบเก้า และรักษาตัวจนหายดีแล้วก็มีค่ะ
หายดีแล้วห้าคนหมอให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ
ก็คือนายนพดลกัลยาพักหรือบิ๊กมวยตู้รู้ว่าติดโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ สิบห้า มีนาคม
เข้ารับการรักษาตัวตามระบบอย่างถูกต้องที่โรงพยาบาลเปาโลเกษตรล่าสุดเมื่อวานนี้
มีนาคมกลับบ้านได้แล้วแต่ก็ต้องเก็บตัวสิบสี่วันก่อนจะไปใช้ชีวิตตามปกติ
จะได้ไม่ไปแพร่เชื้อกับคนใกล้ชิดด้วยนะคะเพราะว่ายังถือว่าเสี่ยงอยู่
หายก็ต้องกักตัวเหมือนกันนะคะก็เลยแนะนำมาว่าถ้าใครรู้สึกว่าตัวเอง
อยู่ในพื้นที่เสี่ยงใกล้ชิดกับคนที่ติดโรคโควิดสิบเก้าต้องรีบไปตรวจ
จะได้ไม่เป็นคนแพร่เชื้อให้กับคนอื่นนะคะก็เป็นการรับผิดชอบต่อสังคมด้วย
เขารู้ว่าติดสิบห้ามีนาคมหายยี่สิบสองมีนาคมก็ไม่กี่วันเองนะคะ
เขาหายจนกลับบ้านได้แล้วอะถูกต้องสัปดาห์เดียว
ก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนไม่ใช่ว่าไม่หายนะฮะหายนะครับ
แต่ว่าท่านก็ต้องรีบรักษาด้วยนะ นะครับ ท่านผู้ชมครับ ใช่
เมื่อวานนี้ผมเพิ่งไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาสองใบ
ดิฉันก็ซื้อเยอะมากเลย เหรอ
เอาเหรอ กลัวไม่ได้ซื้อเลยโอ้ยซื้อเยอะเลยจริง
ใครซื้อไว้บ้างคือที่ผมไปซื้อเนี่ย
อารมณ์ความรู้สึกตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ว่าโอ้โหไม่อยากจะไปซื้อเลขซื้อสลากอะไรณขณะนี้นะครับ
เอาเป็นว่าวันนี้ครับทางผู้พิการที่เขาเป็นผู้ค้าสลากนะฮะโดยสมาพันธ์สมาคม
ผู้พิการผู้ค้าสลากแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ก็ไปรวมตัวกัน เรียกร้องขอให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเลื่อนวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ค่ะ
งวดที่จะถึงนี้คือหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามออกไปได้ไหม เพราะว่าว่ากันตรงๆอะงวดนี้ขายแทบไม่ได้ อืม
จริงค่ะตอนนี้ฉันไปซื้อเนี่ยก็คือเห็นใจคนขายก็เลยซื้อซะเยอะเลยเพราะเขาบอกขายไม่ได้จริงคุณภาคภูมิ
แล้วเขา พวกนี้คือต้องซื้อมาก่อน ก็ได้โคต้าก็ซื้อจากสำนักงานสลากมาก่อนอะแล้วก็ ไปขายกับประชาชนอีกทีนึงนะครับ ใช่ ค่ะ
นายอำนวยกลิ่นอยู่ประธานสมาพันธ์คนพิการผู้ค้าสลากแห่งประเทศไทย
เดินทางไปยื่นหนังสือต่อนายอุตมะสวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะฮะ
ซึ่งกระทรวงการคลังเนี่ยจะดูแลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่นะครับ

คือขอให้เลื่อนวันออกสลากงวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้
ไปเป็นวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะฮะ
เป็นวันที่สองก็เพราะว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคมเขาวันแรงงานแห่งชาติ

เนื่องจากพ่อค้าแม่ค้าขายสลากไม่ได้ในช่วงโควิดสิบเก้าระบาด
เพราะคนซื้อน้อยลงทำให้สลากตอนนี้ยังอยู่ในมือผู้ขายเป็นจำนวนมาก
ขอให้ลดจำนวนสลากที่ซื้อจอง
และขอคืนเงินค่าสลากจองของงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพัน
ให้กับผู้จำหน่ายที่ประสงค์ขอเงินคืนด้วย
แล้วก็สุดท้ายขอให้ผู้ค้า จำหน่ายสลากด้วยความระมัดระวัง
เพื่อป้องกันการติดเชื้อหรือแพร่เชื้อให้กับผู้ที่มาซื้อหรือผู้เกี่ยวข้อง
แล้วให้หน่วยงานประชาสมพันธ์การป้องกันอย่างถูกวิธีด้วย
นะฮะเอาเป็นว่าจุดประสงค์หลักก็คือขอเลื่อนอะนะ
ส่วนงวดที่สิบหกเมษายนที่มีจองอะไรกันแล้วเนี่ย
ก็จะต้องอาจจะขอเงินคืนอะไรพวกนี้นะฮะ

นายธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า

ต้องนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการบริหารของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนนะครับ
ประชุมกันวันพุธที่ยี่สิบห้ามีนาคมนี้
ส่วนข้อเรียกร้องอื่นอะไรเพิ่มเติมเนี่ย
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่าจะหาทางออกแบบไหนอะไรยังไงได้บ้าง

คุณผู้ชมคะไปดูภาพนี้ค่ะ
เป็นภาพที่แชร์อยู่ในเพจเฟซบุ๊ควารินชำราบบ้านเห่าอุบลราชธานี
เห็นภาพนี้แวบแรกหลายคนอาจจะมองเป็นเรื่องขำขัน
แต่มองดีแล้วเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ
ว่าการหาหน้ากากอนามัยไม่ได้มันเป็นปัญหาจริง

อันนี้เป็นภาพที่ได้หน้ากากแล้ว อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
เขามีความจำเป็นต้องออกจากบ้านค่ะ

ถูกคือเราเห็นใจเขาคือมองอ่ามองชั้นเดียวก็อะ
ตลกจังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่มันไม่ใช่เรื่องตลก

คือเขาต้องไปซื้อของที่ตลาด

แล้วก็เลยมีการแชร์ภาพนี้กันเยอะเลย
เจอตัวแล้วนะคะคุณพี่ท่านนี้นะคะ
ชื่อป้าพริ้งค่ะเป็นเจ้าของร้านพริ้งสิวิลัยก๋วยจั๊บ
อยู่เยื้องเยื้องเซเว่นแถวโรงพยาบาลอุบลรักษ์อำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ ครับ
บอกร้านพี่เขาด้วยจะได้ขายดีซื้อกลับไปกินที่บ้านนะคะ
โพสต์ภาพเอาไว้เนี่ยนะคะก็โพสต์ให้ดูว่ามันแบบ
กากอนามัยมันหายากถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
กากอนามัยแบบได้มาตรฐานนะคะ
มอบให้กับป้าพริ้งเรียบร้อยแล้ว
เขาเป็นคนอุบลด้วยกันเขาเจอแล้วเขาก็เลยเอาหน้ากากอนามัยไปให้
แล้วก็เลยถามป้าพริ้งนะว่าป้าพริ้งเอาจริงเถอะ
พิงตั้งใจจะเออสนุกล้อเล่นแบบอะไรแบบนี้หรือเปล่านึกออกมา
แล้วป้าพิ้งตอบซื่อมากป้าพิ้งบอกว่า
จะไปตลาดไม่มีหน้ากากแต่กลัวโรค
ฟองน้ำวางอยู่ก็เลยอะทำง่าย
ป้องกันเชื้อโรคไปก่อนก็มันก็หนาดีคิดว่าก็ป้องกันได้

ก็ถ้าไม่มีจริงขาดแคลนจริงลองหาพ่งหาผ้าอะไรก่อนก็ได้
เผื่อท่านที่ยังไม่มีนะครับค่ะอ่าท่านผู้ชมครับที่
ฉะเชิงเทรา นะฮะมีเจ้าของร้านอาหารตามสั่งเขาก็ต้องอยู่บ้านกับครอบครัวใช่ไหมฮะเขาก็เลย ทำหุ่นยนต์ประดิษฐ์มาให้ลูกเล่นคลายเหงา นะฮะ ในช่วงของ ลูกที่อยู่บ้าน
ค่ะนี่นะฮะคือหลายคนโพสต์กันเยอะค่ะว่าช่วยบอกมาหน่อยอยู่บ้านป้องกันการระบาดของโควิดสิบเก้าคุณทำอะไรกันบ้าง
แต่ก็ทำหุ่นยนต์ประดิษฐ์แบบเรียนรู้เรื่องโควิด สิบเก้า ให้ลูกไปด้วยอ่า อ่าเดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อยนี่เห็นไหม นะ ลูกชายอายุสี่ขวบเท่านั้นนะครับ

ทุบบับเบิ้ลบีครับ เออ
แล้วเราไม่ได้ไปไหนอะลูก

แล้วเราแต่งชุดอย่างนี้จะสู้โควิดไหวเหรอ ไหวครับ ไหวครับ
พอดีเขาดูพวกทานฟอร์
เมอร์แล้วเขาอยากได้ก็ดูในคลิปก็เลยร้องให้ทำให้
พี่อ้อทำเองเหรอนะ ทำเอง ตอนแรกจะเอาแยกเอาแต่แยกส่วนก็เลยบอกเอาง่ายๆก่อนลูกแม่ไม่ว่าง ทำเขาไม่ อ๋อ อืม อืม
ที่บ้านของคุณพี่เขาเนี่ยยังขายอาหาร
อยู่นะแต่เปลี่ยนเป็นให้ลูกค้าโทรมาสั่ง
แล้วก็ส่งของไปให้แต่ลูกชายไง

ทำหุ่นดงหุ่นยนต์อะไรให้แล้วก็สอนเรื่องโควิดสิบเก้าไปด้วย
ป้องกันเชื้อโรคเชื้อโรคอะไรก็ว่ากันไป นะคะ